อะมาต่อกันที่พระเอกเบอร์ต้นกันบ้างดีกว่า
คือมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมานะคะว่าพระเอกเบอร์ต้นของช่อง
เตรียมจะย้ายค่ายย้ายสังกัดนะคะประกอบกับว่าวิกหมอชิดเนี่ยเขาเพิ่งจะโพสต์ลงในอินสตาแกรม
ว่าพระเอกเบอร์ต้นต้นเตรียมเป็นอิสระล่าสุดค่ะเจอไม้พัทรเดชหนึ่งในพระเอกเบอร์
ต้นของช่องเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังมีผลงานและมีสัญญากับต้นสังกัดอยู่
ทั้งนี้ก็ยังอัปเดตเรื่องธุรกิจร้านชานมไข่มุกที่ร่วมหุ้นกับเพื่อนรวมถึงสาวคนสนิท

เรียกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับปุ๊กลุ๊กเนี่ย
ไปได้ดีไปได้สวยและเป็นคนรู้ใจด้วยค่ะ
ครับถ่ายสี่วันเลยพฤหัสถึงอาทิตย์

เป็นร้านชานมที่แบบตั้งใจทำมากเลย

แต่มันต้องหวานมากเลยนะคะ
ก็หวาน มันหวานชาไข่มุกมันต้องหวานเนี่ยฮะ
มีมีด้วยเหรออย่างนี้แฟนกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าเรามีความรักต่อกัน

ที่แววว่าจะเตรียมลาจากวิกหมอชิดเช่นกัน

เจ้าตัวออกมาเปิดเผยนะคะว่าเรื่องสัญญายังมีอยู่กับช่อง
ส่วนที่มีคนเข้ามาทาบทามย้ายสังกัดนั้น

ก็มีสัญญาอยู่กับช่องเจ็ดอยู่ค่ะ
อ่าระยะเวลาพิมยังไม่ไม่สามารถบอกได้จริงค่ะ

พิมเชื่อว่านักแสดงทุกคนก็
ก็น่าจะมีหลายคนสนใจอยู่แล้วด้วยค่ะ

แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยพิมยังมีสัญญาอยู่กับช่องเจ็ดค่ะ
แล้วก็ทำงานอยู่ตรงช่องเจ็ดให้เต็มที่ก่อนค่ะ

ก็จะเป็นการพูดคุยเป็นเพื่อนมากกว่า

เพราะว่าเข้มเนี่ยพิมจะเจอผ่านผ่านในช่องเนาะ
แล้วก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานด้วยกันเลย
ก็เป็นคำยืนยันจากปากของน้องพิมนะคะ

แสดงว่าตอนนี้ยังโสดอยู่จริงหรือเปล่านะ